กินใหม่เลย อ๋อ มีประเด็นอีกแล้ว

ก็คือบัตรที่ตอบสนองตอบโจทย์
หรือจะเป็นเด็กที่ ใช้ชีวิตอย่างเร่งด่วน

โดยที่มีความรับผิดชอบต่อในหน้าที่การทำงาน
บัตรนี้ก็จะทำให้ อำนวยความสะดวกในการทำงานมากขึ้น

ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวพักผ่อนหรือว่าใช้จ่ายอะไรต่าง
ต่างๆครับ แต่ว่าก็เป็นคนชอบช็อปคนหนึ่ง อ่า

คือครอบครัวถ้าช็อปเก่งกว่าน่าจะเป็นพี่สาวคุณแม่ผม

พวกแกก็จะเป็นคนจัดสรรเองอะไรอย่างนี้ครับ

ขึ้นรถไฟฟ้าปุ๊บบางทีอยากจะดูหนังแถวย่านนี้

ผมว่าดีอย่างหนึ่งคือ บัตรเครดิตอันนี้นะครับ
คุณสามารถ คุณซื้อตั๋วหนัง
มันก็จะ ได้ฟรีมาอีกหนึ่งใบนะครับ
ที่คุณชอบไปกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย

อะไรครับ แคมเปญนี้เข้าถึงยากไหมครับสำหรับคนเมือง เออ

จริงๆผมนั่งฟังเขาแป๊บเดียวก็ get แล้วนะแล้วก็
รวมถึงตัวเพื่อนผมเอง
หรือว่าตัวแฟนคลับที่มาในรุ่นราวคราวเดียวกับผมเนี่ย

ด้วยไลฟ์สไตล์บางคนชอบซื้อของออนไลน์อย่างเงี้ย

มีสี่หลักสี่มีเลขสี่หลักสี่ตัว

ไม่มีสะดุดในการช้อปปิ้งอะไรของคุณนะครับ

ตามหมายมันมีเอสเธอร์มาร่วมงานด้วย
แต่วันนี้ น้องไม่มา อ่า
ครับผมเอาจริงๆนะเรื่องนี้ผมผมผมมาทราบตามหมายของน้องเนี่ย

แล้วก็ตามหมายจริงๆแล้วคือเขาเชิญผมมาสองอาทิตย์ก่อนแล้ว
เกือบเกือบสามอาทิตย์เพราะล็อกคิวตั้งแต่ผมทำงานงานอื่นนะครับ

แต่ว่าหมายเชิญมาแล้วก็มีการคุยกับทางผู้ใหญ่ของตัวเอง
แล้วก็คุยกับผู้จัดการกองพี่อ้อมพิยดาว่าจะต้องมา
รับทราบแค่นี้ครับรับทราบแค่ใบหมายที่มีรูปหน้าผม

รู้ว่าแค่นี้ว่าใครมาก็มารู้จากคนอื่นนะครับ
น้องจะมาด้วยผมก็อ้าวเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งการทำงานคู่กับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ

ว่าเขาจะจ้างคู่จ้างเดียวจ้างอะไรก็แล้วแต่
ผมว่าเรื่องสตุ้งสตางค์แค่นี้ไม่มีปัญหาได้มา
มาปิดบังกันว่าน้องมาไม่ได้อะไรอย่างนี้
คือผมรู้สึกว่ามันไม่มีงานคู่ติดต่อมาสักพักหนึ่งแล้วอะครับ

ไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยเพราะว่าไม่ไม่รู้ว่ามาหรือไม่มา
พอเช็คไปอีกทีหนึ่งสรุปว่าน้องไม่ได้มานะครับ
เพราะลูกค้าบอกว่าก็ต้องใช้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราไม่ได้มาคุย detail เยอะ หลายคนก็มองว่าเอ๊ะเป็นการเลี่ยงหน้ากันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับไม่ไม่ได้เลี่ยงครับก็เดี๋ยวจะมีละครนะครับ
ผู้ใหญ่ช่องวันก็เรียกเข้าไปคุยว่าอาจจะมีแผนละคร

ถ้าเลี่ยงก็เลี่ยงละครดีกว่านะครับอยู่ตั้งนานกว่า
ไม่กลัวครับว่าไม่ได้ทำอะไรผิด
น้องก็เป็นน้องคนหนึ่งที่ทำให้ผมมีวันนี้
จะไปกลัวอะไรจะถ้าถ้าถ้าจะกลัวก็คือกลัวตอบเรื่องเคนมากกว่านะครับ
ผมไม่รู้ว่าเคนเขาทำอะไรอยู่แล้วผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เคนไปอยู่ไหนอะไรอย่างนี้
ฉะนั้นผมก็อาจจะตอบพวกพี่ไม่ได้จริงๆเรื่องของน้องของเรื่องส่วนตัวของเขา
ตอบแค่ว่าชีวิตตอนนี้ของผมเป็นยังไงนะครับ
แล้วส่วนเรื่องการรับงานไม่ได้ไม่คิดจะเลี่ยงกันอยู่แล้ว

ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับไปเลี่ยงเรื่องละครดีกว่าถ่ายตั้งแปดเดือนนะครับ
แต่เราไม่เลี่ยง เพราะว่าเรารู้สึกว่า เขาก็ได้ตังค์เราก็ได้ตังค์นะครับ
แต่อยู่ที่ผู้ว่าจ้างครับทั้งหมดไม่ได้มาอยู่ที่ตัวเรา
ตัวเราก็บอกแค่ว่าเราว่างเวลานี้นะ ในเวลาแค่สองชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ เป็นไรเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออก็
ถ้าถ้าคุณพี่อยากให้ถามถามได้ผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้อะไรนะ
เพราะว่าปงหมุ่งปีใหม่หรืออะไรช่วงเทศกาลผ่านมาก็มีการทักไลน์กรุ๊ปกันไป
เขาก็มีมุมส่วนตัวของเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถามตามเทศกาลมากกว่า

อืม อะ กลัวไหมว่าเขาจะมองว่าไอ้ฝ่ายแฟนหวานใจเขาไม่ให้รับหรือเปล่า โอ้ย ผมไม่รู้อะพี่เรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนตัวครับ เราคิดแทนกันไม่ได้

นะครับว่าอันไหนรับงานได้อันไหนแท็กรูปไม่ได้

เราก็แค่ทำตัวของเราให้ปกติ
ทุกอย่างมันปกติก็บริสุทธิ์ใจว่าปกติ
ถ้าเจอเคนภูมิก็จะไปขอถ่ายรูปนะครับ
เพราะรู้สึกว่าชอบนาคีนะครับ
ก็ชอบคำชโนธนะครับผมก็
ก็ติดตามคือผมไม่ได้ไม่มีปัญหาอะไร
ใครใครรักกันใครยินดีใครเป็นเรื่องที่ดีครับ

กลับมา เรามีซีเรียสหรือน้อยใจไหมน้อยไหมที่เขาแบบ คิดว่าน้องเขา cancel เหรอ?

เพราะเชื่อว่าเดี๋ยวก็ต้องถ่ายละครด้วยกัน

จะเสียดายเสียดายตลอดเวลา แปดเก้า เดือนดีกว่าที่จะได้ถ่ายละครด้วยกัน
พูดถึงเรื่องเรื่องการตอบคำถามของเอเธอร์กับเคน เอ่อ
ตอบเรื่องของคนอื่นมันกดดันสำหรับผมอยู่เสมอครับ

ให้ผมตอบเรื่องพี่สาวคงจะง่ายกว่าตอบเรื่องคนอื่นนะครับ
เพราะว่าผมรู้เขาดีแล้วผมรู้ว่าพี่สาวเขารู้ว่าผมตอบด้วยคิดอะไร

คำตอบของผมที่ตอบพวกพี่ไปการการตอบผมอาจจะคลาดเคลื่อน
หรือการที่ออกคลิปไปหรือว่าพิมพ์ต่อไปอาจจะคาดเคลื่อน

ฉะนั้นผมไม่ชอบตอบเรื่องของคนอื่นอยู่แล้ว
ตอบเรื่องตัวเองง่ายที่สุดนะครับ ข่าวนี้มันกลัวจะทำให้แบบแบบเหมือนหมางใจอะไรกันนิดนึงเลยนะคะ โอ้โหแค่เรื่อง
ถ้าเรื่องงานแค่นี้หมางใจก็ไม่ผมว่ามันก็เป็นเรื่องมันก็ไม่น่าเป็นนะครับ
กับเคนโอ้ยกับเคนผมก็ไม่ได้รู้จักน้องเป็นการส่วนตัว
ขนาดวันนั้นที่เจอกันเมื่อนานมากแล้วที่เกาะเสม็ดผมก็ไม่ได้หมางใจอะไรกับเขานะครับ
ต่างคนต่างทำงานน้องก็มานั่งกินข้าวใกล้ๆกันก็ปกติดี
คือเราโตกันแล้วอะครับคุณพี่ไม่ใช่เหมือนเด็กปสี่ปห้าที่
ฉันไม่ชอบเธอเธอไม่ชอบฉันไม่ใช่ครับ
คือเราอยู่ในวงการเดียวกันนะครับก็แฮปปี้ดีก็ดี
เรารู้จักเขามาก้อนแค่ไกลมากกว่าว่าน้องชอบอะไรไม่ชอบอะไร
ทำงานให้ดีถ้ามีโอกาสวันหนึ่งทำงานช่องเดียวกันหรืออะไรก็แล้วแต่
ก็สนับสนุนกันไปมากกว่าไม่ไม่ไม่มาคิดอะไรไม่ดีกันอยู่แล้วครับ
ละครคู่กัน ทางช่องใช่ไหมครับก็มีเข้าไปพูดคุยกันบ้างครับอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถามว่าเราเป็นนักแสดงอิสระใช่หรือเปล่านะครับก็ก็ตอบไปว่าเป็นนักแสดงอิสระ
ก็จะมีทางหลาย ๆ ช่องเรียกเข้าไปคุยครับว่ามีโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ย
ที่เป็นคนผลักดันเราขึ้นมาว่าพี่ยังไงดีอะไรอย่างนี้ครับ
คือถึงแม้จะไม่ได้เซ็นสัญญากับใครแต่ก็ต้องให้เกียรติงานผู้ใหญ่ก่อน
อืม แล้วปีนี้มี plan จะเล่นคู่กันกับน้องไหมคะใช่ เลเซอร์ครับ ครับผมก็ก็เพิ่งคุยกับผู้ใหญ่ไปครับ
อันนี้คือความจริงนะว่าผมก็บอกเองบอกบอกทางพี่บอยเองว่าพี่ผมก็อยากกลับมานะ
มีเรื่องในใจที่อยากจะกลับมาเจอน้องอะไรอย่างนี้
เราก็รู้สึกว่ายังอยากกลับมาก็เอารอเวลาที่เหมาะสมรอที่บอกที่น้องก็ชอบแล้วก็อะไรเงี้ย
ผมรู้สึกว่า เรื่องปัญหาของวันนี้มันแค่เรื่องของการคุยงาน
เรื่องของตังเรื่องของตัวผู้ใหญ่นะครับว่าเขาจะดีลงานกันยังไง
ผมไม่มีปัญหามีหน้าที่ว่างก็มาไม่ว่างก็ไม่มา
เพราะผมรู้สึกว่าผมไม่เอาเรื่องแค่อีเวนต์เดียวจะมามีปัญหาใคร
คือไม่มาก็ได้ให้โอกาสไม่เคยไม่เคยตัดขาใครไม่เคยอะไร
ถ้าน้องมาได้ก็ให้เขามาเสนอชื่อคนใกล้ตัวง่ายกว่าคนที่เราไม่รู้จักมาแทนงานเราดีกว่า
แล้วอีกอย่างหนึ่งละครช่องวันต้นปีผมยังไม่มี

เพราะปีที่แล้วพวกพี่ก็ทราบกันว่าผมถ่ายสามเรื่องติดเลย

ก็เลยจะไม่ไม่ได้น้อยใจอะไรครับ

ฉะนั้นก็ก็เลยต้องทำหน้าที่

อันนี้มี ปีปลายปีอาจจะมีละครกับช่องวัน

ก็ไม่ลืมเหมือนกันก็ใครจ้างอะไรมาคิวว่างเราก็ทำครับอืมเพราะเรายังเป็นนักแสดงเราต้องถ่ายละคร อันนี้แบบทางผู้ใหญ่มีทาบทามให้เซ็นสัญญาหรืออะไรก็คือเราเรายังรักอิสระอยู่เลย ใช่ครับก็ก็มีมีมี
ครับแต่ก็บอกเขาว่าเราเรา เรามีแพลนในการทำงานของเราแบบนี้

ซึ่ง โอเคครับ
ซึ่งซึ่งทางผู้ใหญ่หรือทางทางช่อง

พี่หน่องนุชาหรือว่าอาจิ๋มอะไร

กับช่องวันเราละครน้อยอะ

ก็มีตังค์ซื้อรถซื้อบ้านอะไรก็เพราะช่องวันด้วยส่วนหนึ่ง
ฉะนั้นก็ไม่ลืมกันครับก็รับงานท่านได้ก็รับนะครับ

อย่างเรื่องที่เพิ่งถ่ายอยู่กับพี่อ้อมพิยดาที่เป็นผู้จัด
ก็อยากรับเพราะอยากเจอพี่อ้อมอยากเจอวิวไม่ได้คิดอะไรเยอะ

ก็มีครับก็มีหลายช่องนะครับ
แต่ก็ต้องดูคิวการดูว่าผู้จัดใครเรารู้จักไหมเพราะ
เพราะเราเป็นนักแสดงอิสระเราบางทีเราไม่รู้จักใครเลย
ไปก็อาจจะเก้อเขินนะครับ
ไม่ไม่เกี่ยงงานครับแต่ดูตามงานตามความเหมาะสม
เรามีเวลาแค่เจ็ดวันเราทำงานก็ต้องเอาให้เขาคุ้มค่าที่สุดเรา

อันนี้ก็เป็นสัมภาษณ์ที่ชอนได้ให้สัมภาษณ์ไว้ตั้งแต่ตอนที่อยู่ในงานวันนั้นนั่นเองนะคะ
และจะบอกว่า วุ่นวายกันเข้าไปใหญ่หลังจากนั้นค่ะ
พอช้อนชี้แจงความจริงจากฝั่งของตัวเองไปแล้ว
มาดูฝั่งคนจัดงานอีเวนต์กันบ้างค่ะ
ชี้แจงยาวเหยียดบอกว่าทีมงานติดต่อช้อนไปก่อนก็จริง
ก่อนจะมาติดต่อเอสเตอร์ภายหลังแต่ว่าคุณเชงก็มีการโพสต์ข้อความแบบนี้ค่ะ
แจ้งวงเล็บผู้จัดการช้อนพูดว่าช้อนไม่ขอร่วมงานกับเอสเตอร์
ไม่บอกสาเหตุว่าทำไมพร้อมตำหนิโปรดิวเซอร์ด้วยถ้อยคำและน้ำเสียงที่ไม่ค่อยสุภาพ
ย้ำนะคะนี่คือข้อความที่คุณเชงโพสต์
เรานำประโยคนี้มาอ่านให้คุณผู้ชมฟังแบบเป๊ะไม่ได้ต่อเติมอะไรนะคะ
ทำให้ทีมงานต้องเลือกที่จะให้เกียรติคุณช้อนค่ะ
เพราะว่าติดต่อเอาไว้ก่อนแล้วก็ไปแคนเซิลน้องเอสเตอร์แทน
จนเป็นที่มาว่าเหตุใดงานวันนั้นถึงไม่มีเอสเตอร์

ทั้งนี้ก็ยังชี้แจงด้วยว่าหลังจากการให้สัมภาษณ์ในวันนั้นของช้อน

กล่าวหาว่าเอสเตอร์เบี้ยวงานซึ่งไม่เป็นความจริง
ช้อนบอกว่าจะมีละครคู่กันกับน้องก็ไม่เป็นความจริง
ความจริงจากปากน้องและแม่คือไม่มีละครคู่กันค่ะ

อย่าต้องให้พูดเรื่องระเบียบวินัยในการทำงาน
ว่ามาช้ามาซ้ายและยังทำตัวยังไงในงาน
นี่คือความจริงบางส่วนอย่าให้ต้องพูดอะไรไปมากกว่านี้
รับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานวันนั้นนะคะ
มีการโพสต์ชี้แจงในอินสตราแกรมส่วนตัวถึงข่าวที่เกิดขึ้น
แล้วก็ยืนยันถึงวินัยในการทำงานของช้อน
บอกอย่างนี้น้องมาก่อนเวลาเริ่มงานค่ะ
แล้วก็ในสคริปต์ที่ส่งมามีเพียงรายชื่อของช้อนเท่านั้นที่เป็นเซลป
ไม่มีรายชื่อของคนอื่น
พร้อมกับทิ้งท้ายให้กำลังใจช้อนด้วยนะคะว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
หลังจากนั้นค่ะช้อนก็ส่งอีโมติคอนแสดงความขอบคุณ
พี่ต้องพูดเพราะพี่พูดความจริง
ขอให้น้องมีสติแล้วมันจะผ่านไปนะ

คุณแจงเป็นผู้จัดการของน้องช้อนนะฮะ
โชว์ให้ดูรูปหมายเชิญในงานต่างนะฮะ
ได้รับการคอนเฟิร์มจากคนจ้าง
ว่าจะเป็นเซลปหลักแค่คนเดียว
ผู้จัดงานไม่มีการแจ้งเพิ่มเติม

จะมีหลักเกณฑ์ในการอื่นในการพิจารณานั่นเอง
วันงานเดินทางไปถึงก่อนเวลาหนึ่งชั่วโมง
และการสัมภาษณ์ว่าไม่ทราบสาเหตุนั้น

และได้ทำงานตามหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วค่ะ